เสียชีวิตอยู่ในบ้านสองศพ
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวันด้วยนะครับ

ในท้องที่ของสพปลวกแดง

มีเหตุยิงกันตายในบ้านพัก บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบด้านในไปเจอศพอยู่ในห้องนอนนะครับเป็นศพผู้ชาย
ชื่อนายวรวุฒิชัยชาติอายุสามสิบห้าปีนะฮะหลังจากตรวจสอบแล้วนะครับ
ทำงานอยู่โรงงานผลิตยางรถยนต์แห่งหนึ่งในอำเภอปลวกแดง สภาพศพนอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียงนะครับ
ที่หน้าอกด้านซ้ายมีรอยกระสุนปืนลูกซองยิงเข้าหนึ่งนัด แล้วห่างจากศพของนายวรวุฒิสองเมตรนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ที่พื้นห้องนอนเนี่ยไปเจออีกศพหนึ่ง
ศพนี้เป็นผู้หญิงนะครับ ชื่อนางสาวจิตราโนนเวียงแกอายุสามสิบสามปีนะครับ
ทำงานอยู่โรงงานเหมือนกันนะครับเป็นโรงงานผลิตยางรถยนต์
นอนคว่ำหน้าแล้วก็มี ร่องรอยบาดแผลถูกยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายเหนือราวนมหนึ่งนัดนะฮะ
แล้วในที่เกิดเหตุในบ้านหลังนี้ตำรวจเจอปืนลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกนะครับ
ตกอยู่บนเตียงนอนนี่ฮะนี่เป็นหลักฐานนะครับสองศพนะครับ
สามีภรรยากันนะครับวันนี้ญาติมาติดต่อขอรับศพนายวรวุฒิและนางสาวจิตราแล้วนะครับ
จากนิติเวชโรงพยาบาลระยอง โดยจะรับศพ ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ทั้งคู่มาทำงานโรงงานรถยนต์อยู่ที่จังหวัดระยอง
วันนี้พี่ชายของนางสาวจิตรานะครับบอกว่า พี่ชายที่นายเมธีนะฮะนายเมธีโนนเวียงแกเนี่ย
บอกว่าเขาเนี่ยถูกสังคมตั้งข้อสังเกตว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องสาวกับน้องเขยหรือเปล่า
เพราะอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน นะภาพขวามือคือภาพของนางสาวจิตราที่เสียชีวิตนะครับ ค่ะ
พี่สาวบอกว่าเนี่ยเขาก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตเลยเพราะปกติเนี่ยเขาอยู่บ้านหลังเดียวกับน้องสาวกับน้องเขยนี่แหละนะ
แล้วทำไมเนี่ยโอ้โหเขายิงกันตายไปสามวันแล้ว ทำไมถึงเพิ่งมาเจอศพ
นี่ฮะนายเมธีนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรา
นายเมธีเขาบอกว่าเขาขอยืนยันนะครับแม้จะอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่เขาแยกกันอยู่คนละห้อง
น้องเขยเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อน แล้วก็มักจะทะเลาะกันบ่อยสำหรับน้องเขยกับน้องสาว
เมื่อวันที่ห้ามีนาคมนะเขาบอกต้องย้อนไปเลยนะ
ตอนนั้นเนี่ยหลังจากเลิกงานเนี่ยเขาเคยได้ยินเสียงทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันเสียงดัง
ยังเดินเข้าไปเตือนให้หยุดทะเลาะกันบอกว่าโอ้โหนี่ไม่อายเพื่อนบ้านบ้างเหรอทะเลาะกันอีกแล้ว
แล้วน้องเขยเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนตอนนั้นเดินไปหยิบมีดที่รถ
แล้วเดินตามเข้าไปถึงในห้อง ใช้มีดฟันศีรษะเขา จนใบหูซ้ายเนี่ยขาดไปนอนโรงพยาบาลอยู่เกือบเดือน
นี่นายเมธีพี่ชายของนางสาวจิตรานะฮะ
ที่บอกนะครับ เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาให้ภรรยาเขาไปแจ้งความข้อหาพยายามฆ่ากับนายวรวุฒิที่เป็นน้องเขยนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยระหว่างการรักษาตัวเขาก็คุยกับน้องสาว
น้องสาวก็ยืนยันว่าเดี๋ยวจะเลิกกับนายวรวุฒิแล้วรับไม่ได้เหมือนกันถึงขั้นเนี่ย
เอามีดมาฟันพี่ชายจนใบหูขาด จากนั้นนายวรวุฒิน้องเขยก็เก็บข้าวของออกจากบ้านไป
จนกระทั่งนี่ครับท่านผู้ชมครับตามหน้าจอเลยนะฮะสิบเอ็ดเมษายน
นายเมธีบอกว่านายวรวุฒิน้องเขยกลับมาที่บ้าน
โดยที่ตัวเขากับภรรยาเนี่ยไม่รู้เลยว่านายวรวุฒิเนี่ยมา
แล้วก็มาก่อเหตุสลดเกิดขึ้น เพราะว่าตอนที่นายวรวุฒิมาที่บ้านเนี่ย
ตัวของนายเมธีกับภรรยาก็เข้าห้องปิดประตูล็อกกรอนทันทีนะฮะ
จนกระทั่งมันมาเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
คือเขาได้ยินเสียงคล้ายเสียงของตกเนี่ยตกมาจากห้องน้องสาว
ในวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่นายวรวุฒิกลับมา
เขากับภรรยาเขาก็ล็อกห้องเขาทันทีเลยแต่ได้ยินเสียงคล้ายของตกนะ
แต่ก็ไม่ได้เอกใจนะไม่คิดว่ามันจะเป็นเสียงปืน
คือเสียงมันเหมือนเสียงของตก ไม่มีเสียงขอความช่วยเหลืออะไรออกมาจากน้องสาวด้วย
หลังจากนั้นเขากับภรรยาเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้องของเขา
คืออยู่ในบ้านหลังเดียวกันนี่แหละ แต่เขาก็อยู่ในห้องของเขา
ไม่ได้ไปเจอไม่ได้ไปหาน้องสาวที่ห้องเลย
เขาก็ยังเข้าใจว่านายวรวุฒิน้องเขยเนี่ยก็อยู่ในห้องกับน้องสาวของเขาอะนะ
ก็เห็นรถนายวรวุฒิยังจอดอยู่หน้าบ้านอะ ตั้งแต่สิบเอ็ดเมษายนอะ ค่ะ
จนผ่านไปสองวันเริ่มผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคู่นี้เขาอยู่กันแต่ในห้อง
ไม่ออกมาเลย แล้วรถก็จอดอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลย
แล้วบางทีเนี่ยมันก็มีกลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากห้องน้องสาว
ก็เลยตัดสินใจไปบอกเพื่อนบ้านที่เป็นกู้ภัยอยู่แล้ว
บอกว่าให้มาช่วยดูให้หน่อย จนกระทั่งเข้าไปดูเนี่ย
ก็พบว่าอ้าวทั้งคู่เนี่ยเสียชีวิตแล้วนะฮะเนี่ยฮะ
เขาบอกให้ดูเนี่ยหูเขาข้างซ้ายเนี่ย
ทะเลาะเพราะว่าปกติเห็นทะเลาะกันอย่างนี้
คือเขาทะเลาะกันตอนเย็นตอนเช้าเขาขับรถไปทำงานด้วยกันเหมือนเดิม
ถ้าปกติตามที่เขาเห็นเห็นเขาทะเลาะกันนะ
แต่รอบนี้มันไม่ใช่ผมก็ถามน้องสาวแล้วว่าถ้า
ถ้าไม่อยู่กับเขาเหมือนเดิมถ้าอันนี้ถ้าจะเลือกกับพี่
พี่เคยไปดำเนินคดีให้มันถึงที่สุดในเรื่องที่เขาฟันผมเนี่ย
ผมก็กลัวแบบว่ามันน้อยใจเรื่องนี่แหละเรื่องที่ว่า
เรื่องที่ว่ามันเลือกพี่ชายเพราะว่าผู้หญิงอยู่กลางใช่ไหมล่ะน้องสาว

เป็นพี่สะพ้ายของผู้ตายนะ

วันที่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมาวันนั้นเธอก็ยืนคุยอยู่กับเพื่อนบ้าน
อยู่นายวรวุฒินะขับรถกระบะเข้ามาที่บ้าน
กับเพื่อนบ้านก็เลยพากันแยกย้ายเลยแยกวงเลย
เธอก็รีบเดินเข้าบ้านเข้าไปในห้องปิดประตูทันที
เพราะกลัวนายวรวุฒิเนี่ยจะย้อนกลับมาทำร้ายสามีเธออีก
เคยถูกฟันหูขาดมาแล้ว ระหว่างที่อยู่ในห้องได้ยินเสียงนายวรวุฒิ กำลังพังประตูห้องของน้องสาวเธอบอกเธอก็แง ค่ะ
ประตูออกมาดู ตอนนั้นนายวรวุฒิหันมามองเธอแบบตาขวางคล้ายจะเอาเรื่อง
ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะเป็นเสียงปืนนะ
หลังจากนั้นเธอกับสามีก็คือนายเมธีก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน
ตามปกตินี่แหละแต่ก็อยู่แบบคนระมัดระวังตัว
เข้าใจว่านายวรวุฒิเนี่ยยังอยู่ในบ้าน เธอบอกว่าเวลาที่สามีจะอาบน้ำนะ
เธอต้องไปยืนเฝ้ายืนเฝ้าหน้าห้องน้ำกลัวว่านายวรวุฒิเนี่ย
จะอาศัยทีเผลอมาทำร้ายสามี อยู่กันไปจนกระทั่งนั่นแหละ
สองวันทีนี้เริ่มเห็นแบบผิดสังเกต
ว่าเอ๊ะทำไมห้องนั้นเขาอยู่แบบไม่ออกมาเลยผิดสังเกตนะฮะ
ก็ถึงมาเปิดดูกันแล้วก็พบว่าอ้าวยิงกันเสียชีวิตแล้ว
เขามาถึงเขามาพังประตูห้องน้องสาวค่ะก็เลยได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงก็เลยเปิดประตูแย้มออกไปดูพอเจอเขามาเขาก็เลยมองหน้า
มองหน้าก็เลยรีบปิดเลยแบบสายตาแบบโหดมากอะ
กลัว เพราะว่าเราเราก็ไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่า ทางแฟนก็ร่างกายไม่ไม่
ไม่เต็มร้อยอะค่ะก็กลัวมีเรื่องกลัวปะทะกัน
ได้ยินเสียงประมาณเสียงตุ๊บสักสองสองสามครั้งอะ
แล้วก็ไม่ได้ยินอะไรอีกเลยไม่ได้ยินเสียงเขาคุยกัน
ไม่ได้ยินเสียงร้องของน้องสาว น้องสาวไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลืออะไรเลย
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนอกนอกจากเสียงตุ๊บประมาณสักสอง
สองสามครั้งแต่แต่คิดว่าน่าน่าจะเป็น
เพราะสาเหตุนี้ไหมคือน้องสาวเขาเขาเลือกพี่ชายเขา
เขาแบบว่าไม่เลือกแฟนอะแต่ว่าก็จะเลิกอะ
เขาน้อยใจหรือเปล่า ค่ะ เพราะว่ามาทำร้ายพี่ชายเขา
วันนี้ที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิอำเภอปลวกแดงไปทำความสะอาดในห้องนอนที่เจอศพนะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหกลิ่นนี่แบบเหม็นกระจายคล้าคลุ้งไปหมดนะครับ
เราได้คุยกับเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านชื่อนางอุไรชัยนาอายุห้าสิบสามปีนะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นผู้ตายทั้งคู่ทะเลาะอะไรกันนะฮะ
คือตัวเธอไม่เคยเห็นนะเพราะว่าต่างคนต่างอยู่
เช้าสิบเอ็ดเมษายนเธอไปยืนคุยกับภรรยาของนายเมธีที่หน้าบ้าน
ถึงรู้ว่านายเมธีเนี่ยเคยถูกนายวรวุฒิเอามีดฟันจนใบหูขาด
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมายืนคุยกันอยู่สักพัก
อยู่อยู่นายวรวุฒิขับรถกระบะเข้ามาพอดีเธอก็รีบเดินกลับเข้าบ้านด้วยความกลัวนะ
กลัวว่านายวรวุฒิเนี่ยจะสงสัยว่ามายืนคุยอะไรกัน จากนั้นได้ยินเสียงคนพังประตู
แล้วไม่นานก็ตามด้วยเสียงดังคล้ายเสียงของตก ดังอยู่สองสามครั้ง
หลังจากนั้นเสียงก็เงียบไปกระทั่งบ่ายวันนี้เนี่ยถึงทราบข่าวว่าทั้งคู่เนี่ย
นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องทำให้เธอกลัวมากเพราะบ้านอยู่ติดกัน
ตอนนี้ต้องเปิดไฟนอนทุกคืนคือขนาดนายเมธีกับภรรยาเนี่ย
ยังต้องมาขอนอนบ้านเธอ ไม่กล้านอนที่บ้านแล้ว
ผู้ชายนี้มันก็ขับรถมาป้าเห็นมันแล้วป้าก็เข้ามาบ้าน
ป้าก็กลัวเหมือนกันเนอะเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน
ป้าก็กลับมาบ้านมาหาข้าวกินพักหนึ่งเสียงดังตึ้ง
ตึ้งป้าก็พูดว่าเออฆ่ากันนะเนาะวะ
เงียบนะแล้วก็เงียบป้าก็ไม่นึกว่าเขาจะฆ่ากันยิงกันเนอะ
ก็ไม่อยากไปสอดเขาป้าก็กลัวเหมือนกันเสียงดังครึ่ง
แต่พี่สะพ้ายเขาบอกว่าเขาเอาผัวเขานะ
เข้าไปในห้องไม่ให้ออกมากลัวโดนอีกไง
กลัวไหมครับกลัวสิเปิดไฟทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี่ย
อยู่ในห้องเปิดไฟข้างนอกข้างหน้าเปิดอยู่คนเดียวเหรอ
ไม่อยู่กันหลายคนเออ มีลูกกันอยู่มีลูกนอนอยู่ในห้อง
สองสามกับหลานพี่พี่ชายคนตายเขาก็มาอาศัยอยู่ด้วย
เขาก็ไม่มีที่ไปเนอะ ส่วนเรื่องทางกระดุงทางคดีเนี่ย
ให้ตำรวจเขาสรุปคดีกันต่อไปนะครับ ใช่ค่ะคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้